เป็นรถพลิกอัพกับรถหกล้อ

ทำให้คนขับรถพลิกอัพเนี่ยติดคาอยู่ข้างในนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชัยภูมิเห็นจุดตอนที่เกิดเหตุใช่ไหม
แต่หลังจากนั้นนะคุณธอมคือรถติดยาวเลยค่ะ
เนี่ย สภาพแบบนี้มันเปิดหมดเลยอะ ทั้งแถบเลยจริงๆค่ะ โอ้โหแล้วดูสภาพอุ้ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพเทพสถิตชัยภูมิเนี่ยนะคะได้รับแจ้ง
เป็นอุบัติเหตุรถหกล้อชนประสานงากับกระบะพลิกอัพ
แล้วมีคนเจ็บสาหัสก็คือคนขับกระบะนั่นแหละ
ติดคาอยู่ในซากรถหนึ่งรายนะคะ
จุดตรงนี้คือถนนสายนายางกลักทรัพย์มงคล
ที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิค่ะ
ในจุดที่เกิดเหตุก็เจอรถบรรทุกหกล้อ
แล้วสภาพโดนชนที่ประตูฝั่งขวา
ส่วนกระบะพลิกอัพเนี่ยโอ้ยมันเปิดหมดเลย
เมื่อกี้หลังคาหลุดมาทั้งชิ้นเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งไปนำร่างของคนขับรถกระบะ
คือนายมนูลสุภมาศอายุ ห้าสิบเก้า ปี
ออกมาจากตัวรถก่อนใช้เวลาเอาอุปกรณ์ตัดทางไปนี่ค่ะ

แล้วก็ต้องนำตัวของคุณลุงมนูนออกมา
หลังจากนั้นก็ส่งโรงพยาบาลทรัพย์ใหญ่นะคะ

คือนายอาคมกิ่งค้างพลูอายุสี่สิบแปดปี
ยืนรออยู่ค่ะรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คือก็พบว่าตอนนั้นเนี่ย รถกระบะวิ่งกินเลนมานะ
ชนทางแถบข้างฝั่งขวาของรถหกล้อ
ด้านหน้าฝั่งขวาของคนขับเนี่ยอย่างสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
โดนอัดก๊อปปี้ร่างคนขับกระบะติดอยู่ข้างใน
แล้วอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้รถติดยาวเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเปลี่ยนช่องการจราจร
ให้รถวิ่งสวนหนึ่งเลนนะ

แล้วหลังจากนั้นอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือ
พอคลี่คลายได้ก็เปิดช่องทางการจราจร